หนึ่งเหตุระทึกที่จังหวัดพัทลุงค่ะชายวัยห้าสิบห้าปีคนหนึ่งไปกับหลานนะคะ
ขึ้นผาผาเนี่ยสูงเก้าสิบหกเมตรคืออีกสี่เมตรก็ร้อยเมตรแล้วอะค่ะ
ปีนขึ้นผาไปตั้งใจจะไปเก็บน้ำพึ่งป่าแต่ปรากฏว่าแดดมันร้อนมากช่วงนี้
ขึ้นไปจะถึงยอดอยู่แล้วค่ะเป็นลม
เป็นลมจังหวะที่เอื้อมมือจะไปตีรังพึ่งอะค่ะกลายเป็นว่าเป็นลมด้วยแล้วก็โดนพึ่งต่อยทั่วร่างเลยนะคะ
กู้ภัยต้องรีบปีนขึ้นไปช่วยเหลือคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการช่วยเหลือเขากันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้คือนายเอื้อนชูตรีอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอควนขนุนหน้ามืดขณะหาน้ำพึ่งป่าบนภูเขาหินบ่อลาค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้ปีนขึ้นไปแล้วโรยตัวลงมาช่วยเหลือได้สำเร็จ
เอื้อนเนี่ยสภาพอ่อนเพลียมากตามร่างกายมีร่องรอยถูกพึ่งต่อยเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลทันทีล่ะค่ะ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อวานนะคะก็ต้องวางแผนในการเดินเท้าขึ้นไปช่วย
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปเห็นเนี่ยคือในเอื้อนเป็นลมอยู่บนหน้าผาสูงเกือบจะถึงยอดอยู่แล้ว
แล้วก็ถูกพึ่งต่อยทั้งร่างเลยค่ะ
ภูเขาลูกนี้อย่างที่บอกนะคะว่าความสูงมันเนี่ยเก้าสิบหกเมตร
ลักษณะคือเป็นเขาหินและเป็นหน้าผาค่ะ
เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะขึ้นไปได้คือปีนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นไปจนถึงตัวนายเอื้อนที่เป็นลมอยู่แล้วก็ต้องใช้เชือกผูกร่างนายเอื้อนติดกับเจ้าหน้าที่
แล้วค่อยโรยตัวลงมาประมาณสิบห้าเมตร
ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสองชั่วโมงได้ค่ะ
ถามหลานชายที่ขึ้นไปด้วยกันนะคะก็บอกว่าโอ้โหวันนั้นอะ
อากาศร้อนมากร้อนจัดเลยแดดแรงกว่าปกติด้วย
จังหวะที่เดินขึ้นไปเนี่ยนายเอื้อนก็ขึ้นไปจะถึงยอดแล้ว
เอื้อมมือกำลังจะตัดรังพึ่งโอ้โหเป็นลมค่ะ
โชคดีมากนะคะที่ไม่ร่วงตกลงมาจากหน้าผา
หลานชายเห็นแบบนั้นก็จะให้แบกลงไปก็คงไม่ไหวเลย
รีบลงจากผามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ลองฟังชาวบ้านเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เขาไปสองคน แล้วก็ทีนี้อีกคนนึงลงกลับมาตาม แล้วก็ทีนี้พออีกคนหนึ่งลงกลับมาตามมันพากลับไปอันทีนี้แกไปหลงอยู่ อ๋ออีกอีกคนนึงก็หลง เอออีกคนหนึ่งลงคนอีกคนหนึ่งไม่จำนานทางเหมือนนั้นนะ แกขึ้นบ่อยเลยนะ อืมปีละคนเนี่ยนะปีนี้ก็เพิ่งขึ้น โอ้ทุกปี
ปีนึงก็ใกล้ได้เป็นเด่นๆน้ำผึ้ง อืมค่ะแกก็ขึ้น

ค่ะ ถึงนา
เป็นลม มันเป็นนี่ถ้าว่าขึ้นไปตึงแต่ว่าพึ่ง ใจได้มันตั้งพลัด

เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เขาทำเป็นประจำในการเก็บน้ำพึ่งป่า

แต่คิดว่าอากาศน่าจะร้อน